แต่ดูภารกิจของนายยกรัฐมนตรีเมื่อเช้านี้หน่อยนะครับ
ก็ไปที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ
ไปมอบโบราณวัตถุแล้วก็ศิลปะวัตถุ

แต่ว่าผู้สื่อข่าวก็สัมภาษณ์ถึงเรื่องความคืบหน้า
ในการที่จะเทียบเชิญหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่สว
ส่งหนังสือเทียบเชิญคณะกรรมการในการสัญหาอย่างไร
แล้วมีใครสนใจที่จะเข้ามาทำตรงนี้หรือเปล่า
นายกรัฐมนตรีมีการตอบคำถามถึงเรื่องนี้ด้วยนะครับ
ว่าขณะนี้อยู่ระหว่างการเตรียม
การแต่งตั้งคณะกรรมการสัญหาสว
ซึ่งต้องดูคุณสมบัติให้ตรงกับกฎหมาย
แต่ยังไม่ได้มีการเทียบเชิญหรือทาบทามใคร
และไม่ทราบว่าจะมีใครตอบรับบ้างเพราะอะไรรู้ไหมคุณ
คือนายกบอกแบบนี้วันนี้หลายคนไม่อยากเข้ามาทำงานทางการเมืองเลย
เกรงว่าจะมีปัญหาทั้งเรื่องส่วนตัวบ้างแหละ
เรื่องอื่นบ้างแหละเรื่องของสิทธิประโยชน์ที่เคยได้เคยมีอยู่บ้างแหละ
ก็ต้องเลิกทั้งหมดการเป็นคณะกรรมการต่างๆก็ต้องเลิกฉะนั้นรัฐบาลและคสช.ต้องพิจารณาอย่างรอบคอบด้วยนะครับ
ส่วนที่พรรคการเมืองในคอรหาว่าสวสองร้อยห้าสิบคนเป็นผู้ร่วมเลือกนายกรัฐมนตรี
นายกรัฐมนตรีบอกแบบนี้บอกขอให้ทุกคนเชื่อมั่นในตัวเองบ้าง
และปฏิเสธว่าสวสองร้อยห้าสิบคนไม่ใช่ต้นทุนที่จะสนับสนุนพลเอกประยุทธ์
ให้เป็นนายยกรัฐมนตรีต่อ
ส่วนคนแช่งให้เครื่องบินตัวเองตกไม่เป็นไร
คือเมื่อวานนี้นายกรัฐมนตรีก็จะเดินทางไปพื้นที่สุราชกระบี่ใช่ไหม
แล้วก็ขึ้นเครื่องบินปรากฏว่าเครื่องบินมีสี่ใบพัด
ใบพัดมันเสียไปหนึ่งก็ต้องกลับมาที่กรุงเทพแล้วก็ขึ้นเครื่องบินใหม่
บางคนก็บอกว่าเป็นห่วงนายกไม่ต้องเดินทางมาก็ได้
กลัวอุบัติเหตุแต่นายกก็บอกบางคนก็แช่งเลย
บอกว่าน่าจะครึ่งเครื่องบินตกไปซะ
ไม่น่าพลาดเลยแบบนี้ในโลกโซเชียลมีเดีย

ครับนายกรัฐมนตรีบอกแบบนี้คนแช่งให้เครื่องบินตกเนี่ยไม่เป็นไร
เพราะผมห้อยพระดีอยู่แล้ว
ฟังเสียงนายยกรัฐมนตรีตอบคำถามนี้ครับ
ตั้งมาจากผมแต่ผมถามว่าคนเหล่านั้นคุณดูถูกคนสองร้อยคนเขาเหรอเขาไม่มีสมองเหรอ เขาไม่รักประเทศเหรอเขาก็รักประเทศชาติทุกคนนั่นแหละ อย่าหวงความรักประเทศชาติรักประชาธิปไตยอยู่กับเพียงพรรคการเมืองนักการเมืองขอแค่นี้แหละ เมื่อวานเห็นบทแล้วมีคนแช่งท่าน นายกรัฐมนตรีก็หันไปเลยนะครับ
ขณะที่ความเคลื่อนไหวที่สำนักงานกรกตนะครับ
นายนพดลอมรเวศหัวหน้าพักรวมใจไทย
คำร้องต่อประธานกรกตเพื่อขอให้กรกตเนี่ย
ตรวจสอบการกระทำของ สิบสอง พักการเมือง
และมีมติยื่นสามรัฐธรรมนูล
สั่งยุบพักเข้าข่ายล้มล้างการปกครองหรือไม่
อาทิพักประชาชนปฏิรูป
พักรวมพลังประชาชาติไทย
พักเศรษฐกิจใหม่พักไทยศรีวิรัย
เนื่องจากพบว่าว่าที่ผู้สมัครสอสอของพักการเมืองเหล่านี้
แก้ไขระยะเวลาการเข้าเป็นสมาชิก
รวมถึงการอาจจะมีการหัวกันของพักการเมือง
เข้าไปแก้ไขการลาออกจากการเป็นสมาชิกพักเดิม
แล้วก็ไปสังกัดสมาชิกพักใหม่
แม้ก่อนยื่นคำร้องจะมี สี่ถึงห้า พักติดต่อมา
เพื่อขอให้อย่ายื่นยุบพักก็ตามนะครับ
เป็นความเคลื่อนไหวของท่านนายกแล้วก็ที่กรกตนะครับ